อีกสองวันเทศกาลสงกรานแล้วนะคะ

อุปกรณ์เล่นน้ำที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ปืนฉีดน้ำค่ะแต่ว่าปืนฉีดน้ำเนี่ยเวลาจะเลือกซื้อ
ทั้งเลือกซื้อไปเล่นเองหรือว่าซื้อให้บุตรหลานเนี่ย
ก็ต้องดูที่มันได้มอกรหรือว่ามีตรามอกรด้วยได้มาตรฐานด้วยนะคะ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย
เพราะเขาจะมีการตรวจสอบความปลอดภัยทั้งหมดค่ะ
หรือว่าสมอบอกเลยนะคะว่า
ปืนฉีดน้ำก็ดีบอลยางก็ดีสระน้ำลมยางก็ดีเนี่ย
เหล่านี้คืออุปกรณ์เล่นน้ำที่ได้รับความนิยมมากในเทศกาลสงกราน
แต่ก็อยากจะแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะซื้อให้บุตรหลานเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปืนฉีดน้ำเนี่ยทุกคนอยากได้
เดี๋ยวนี้มันมีลายน่ารักออกมาเด็กก็ชอบเล่นกัน
อยากที่จะให้ซื้อที่มีเครื่องหมายมอก.
บังคับตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเพราะว่ามันปลอดภัยค่ะ
เขาจะมีการตรวจสอบด้านความปลอดภัยทั้งลักษณะภายนอก
แล้วก็สารโลหะหนักที่เป็นส่วนประกอบรวมถึงสิ่งสำคัญเลยแรงดัน
คือบางอันเนี่ยอยากเล่นแรงใช้แรงดันแรงที่มันไม่ได้มอกร.
มันเป็นท่อมันอันตรายใช่ค่ะบางทีมันอันตรายต่อดวงตา
อันตรายต่อบางทีตัวช้ำเลยก็มี
เพราะฉะนั้นก็เลือกที่มันถูกต้องแล้วก็ได้มาตรฐานน่าจะดีกว่านะคะ
รวมถึงผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ขอเตือนเลยจริง

แล้วก็ไม่อยากให้สวมที่เป็นหมวกกันน็อกแฟชั่น
เอาหมวกกันน็อกที่ได้มอกรด้วยที่เป็นมอกรและแฟชั่นมันก็มี
เถอะขอร้องนะคะเพราะว่าดูจากสถิติการเกิดอุบัติเหตุ
ช่วงเทศกาลสงกรานปีที่แล้วเนี่ย
ยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็หนีไม่พ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละค่ะร้อยละเจ็ดสิบเก้าจุดแปดห้า
ส่วนใหญ่คือเมาแล้วขับขับเร็วเกินกำหนด
แล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อกนี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นก็รบกวนนะ
อย่าให้ถึงขั้นต้องขอร้องเพื่อรักษาชีวิตตัวเองกันเลย
แต่ว่าคงต้องบอกคนที่เล่นน้ำด้วยนะ
น้องเยาวชนหรือใครก็ตามทีถ้าเขาขับมอเตอร์ไซค์มาเร็ว
อย่าไปสาด อย่าไปสาดเขาเดี๋ยวเขาจะมองไม่เห็นแล้วเขาก็ล้มได้นะ
คือต้องเข้าใจก่อนว่ามอเตอร์ไซค์มันคือสองล้อ
มันต้องอาศัยการทรงตัวแล้วก็ความเร็วในการบิน
คุณไปสาดเขาที่เขาแบบขี่มาเนี่ยนะคะ
เขามีสิทธิ์ล้มได้แล้วมันมีสิทธิ์เกิดอุบัติเหตุ
ถูกต้องถูกต้องแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่สวมหมวกอีกอะโอ้โห
คือจะเล่นก็ดูนิดนึงนะ